ตอนนี้หลายคนเริ่มเดินทางกลับเข้ามาทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แน่นอนจุดต่างที่การจราจรหนาแน่นคงต้องระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะบางจุดบางพื้นที่อาจจะมีเรื่องของสภาพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ดังนั้นใครใช้รถใช้ถนนในระยะนี้คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างที่ได้เจอกันอย่างต่อเนื่องก็คือ
หมอกที่ค่อนข้างลงจัดนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
เป็นจุดที่ความชื้นเข้ามาพอดีมาเจอกับอากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้เข้ามาปกกลุ่ม
บริเวณดังกล่าวนะครับจึงทำให้มีลักษณะของหมอกปกคลุมค่อนข้างเยอะ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนหน้านี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับหลังจากนี้จะค่อยอุ่นขึ้น
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่อีสานโดยเฉพาะตอนล่างก็อาจจะมีหมอกหนาตาเช่นเดียวกัน
ภาคใต้จากก่อนหน้านี้กระแสลมที่ค่อนข้างแรงทำให้มีคลื่นสูงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
หลังจากที่ลมหนาวค่อยทยอยถอยกลับไปก็จะทำให้คลื่นในบริเวณดังกล่าวนั้นทุเลาลง
แต่ว่าในระยะนี้จุดไหนที่ยังคงมีฝนตกอยู่ก็อาจจะทำให้คลื่นนั้นสูงได้
ดังนั้นใครจะออกเดินเรือก็คงต้องติดตามการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วย
อย่างที่บอกนะครับว่าปัจจัยหลักก็คือเรื่องของอากาศเย็นที่แผ่เข้ามา
จะสังเกตว่าตรงนี้เป็นลมที่พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง
ซึ่งจุดตรงนี้เองจะสังเกตว่ามีการชนกันของกระแสลม
จึงทำให้กระแสลมในบริเวณตอนกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและภาคอีสานค่อนข้างนิ่ง
บริเวณดังกล่าวจึงมีลักษณะของการก่อตัวของกลุ่มหมอกรวมไปถึงหมอกควัน
เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพรวมถึงรอบอ่าวไทยค่อนข้างเยอะ
อาจจะต้องระวังเรื่องของกลุ่มหมอกควันรวมถึงฝุ่นละอองที่อาจจะมีปริมาณมากนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
พบว่าในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก
หลังจากนี้สีส้มคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าอากาศนั้นจะอุ่นขึ้นนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นในบริเวณพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศค่อนข้างเยอะ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนกลางตรงนี้นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวอากาศนั้นจะเริ่มร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้น
ส่วนอีสานมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหลังจากนี้
จะสังเกตว่าในบริเวณตอนบนแถวจีนตอนล่างเนี่ยนะครับ
จะมีกลุ่มสีแดงนั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น
หลังจากนั้นก็คงจะต้องรออีกสักประมาณกลางเดือน

ที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นต้นไป
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างคงต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย